ชาวบ้านกับพระสงฆ์ก็ไปปฏิบัติธรรมกัน
แต่ก็มีคนที่เข้าไปไม่ไปปฏิบัติธรรม

ภารกิจของความเป็นโจรคุณผู้ชม
ขโมยทรัพย์สินของญาติโยมรวมทั้งพระ
รวมทั้งถังแก๊สของวัดก็เอา
มีกล้องเนี่ยฮะแหมย่องดุ่มดุ่มดุ่มดุ่มเข้าไปหยิบกระเป๋าเข้าไปหน้าตาเฉยแบบเนี้ย
มีกล้องอยู่นะ วัดพยายามติดกล้องแต่ก็ไม่ได้ทำให้โจรเนี่ย ดีขึ้นเลยครับคุณผู้ชม
เป็นภาพที่เห็นก็คือกล้องวงจรปิดโจรก่อเหตุลักษัพในวัดแรงตำบลบ้านแหลงอำเภอเมืองระยอง
ซึ่งพระครูวิเวกธรรมพิรามเจ้าอาวาสบอกว่าบรรดาพระสงฆ์กับญาติโยมที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเดือดร้อนมาก
เพราะว่าขโมยเนี่ยดูสินะย่องเข้าไปขโมยทรัพย์สินอยู่บ่อยครั้งทีเดียวครับ
เจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าหัวขโมยเนี่ยมาบ่อยกลางวันแสกนี่แหละ
จนทางวัดต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบวัดเพื่อจับภาพหัวขโมยแล้วก็จับภาพได้
ล่าสุดวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยไปบรื้อค้นกุฏิพระเอาโทรศัพท์พระไปหนึ่งเครื่อง ราคาหมื่นกว่าบาท
โทรศัพท์อีกเครื่องที่วางอยู่ใกล้กันไม่เอานะเพราะมันถูกเอาที่มันแพง
ก็เลยมีการใช้เท้าเหยียบโทรศัพท์มือถือที่ถูกเป็นรอยเท้าให้พระไว้ดูต่างหน้า

แล้วก็ยังไปหยิบเอากระเป๋าของญาติโยมที่ไปปฏิบัติธรรมหรือค้นได้เงินสดไปหมื่นกว่าบาท แล้วก็หลบหนีไปครับ
มันปกติก็จะปิดหน้าต่าง แต่ว่าวันนี้วันเสาร์ใช่ไหม
ก็เลยเออไม่ต้องปิดก็ได้เพราะว่าโยมอยู่กันเยอะ
อาการมันตายเป มันก็เลยเข้าทางช่องนั้นนั่นแหละ
พฤติกรรมของหัวขโมยรายนี้นะคุณผู้ชม
บางครั้งทำทีเป็นคนไปช่วยจัดงานช่วยงานจัดนู่นจัดนี่ต่างนานา
เขาก็นึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่แบบยกคงยกของหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเนียนครับจากคนดีกลายเป็นโจรนะฮะ
เข้าไปมรื้อค้นทรัพย์สินแอบอ้างว่าเป็นคนช่วยงานของวัดนี่แหละนะ
พอมีคนเปิดประตูปุ๊บนะเชิญแขกไปนั่งพักปุ๊บอ่า
โอกาสเข้าไปด้วยไปดูข้าวของซิเขาวางตรงไหนเป็นอะไรยังไง
ก็ไปขโมยกระเป๋าของญาติโยมนะครับเท่านั้นยังไม่พอ
หัวขโมยยังเอาถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัมกว่าสามสิบถังไปด้วยนะครับ
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วไม่น่าจะเป็นคนในพื้นที่นะฮะตำรวจก็กำลังช่วยกันติดตามจับกลุ่มหัวขโมยรายนี้กันอยู่
มาบ่อยจนไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วแต่ก็ยังจับไม่ได้สักทีนะฮะ
ชาวบ้านญาติญาติโยมที่ไปทำบุญก็เดือดร้อนกันมากทีเดียวคือไม่มีคนก็อยากไปทำบุญนะนะ
แต่ก็กลัวจะไปเป็นเหยื่อของโจรรายนี้นะฮะ ใช่ค่ะ